เลยค่ะ ได้ค่ะก็โอเคไหมคะ ค่ะก็
เรียนรู้กันมาตลอดค่ะแต่ว่าเมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งที่เออเรามีอาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันเราก็เลยได้มาคุยกันแล้วก็ตกลง
กันค่ะว่าเราจะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยแล้วก็ support ซึ่งกันและกัน
ค่ะแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะ
ยะเวลามันเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยน
เบลเองตัวพี่เขาถ้าถามเบลเบลยินดีตอบในส่วนของเบลแต่ถ้าเป็นส่วนของพี่เขาก็เอออยากจะเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เขาด้วย เบลเบลว่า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

เขา move on หรือว่าเรา move on ใคร move on ก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่
แต่ความจริงมันเป็นภาพเมื่อปี
คนเห็นบอกว่าเบลไปเช่ารถ

เบลขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันค่ะเพราะว่าเบลไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ยืนยันว่าไม่ได้เจอพี่เวียร์ในเร็วๆ

เบลค่ะอะไรที่มันทำให้เราแบบนิ่งเหมือนแบบรักเรามา
ปีแต่พอสิ้นสุดลงดูเหมือนรู้สึกแบบนิ่งแล้วเราแบบใจเย็นมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไร

ค่ะคือคือเราอยู่บนบนเหตุและผลแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ

มันผ่านทุกข์ผ่านสุขมาเยอะมากอะ
ไหมอะคือกว่ามันจะผ่าพันกันมาได้ทั้งสองของ
คนอะ ก็คือก็เออมันเป็นระยะเวลาที่นานแต่ว่าคือเรามีแต่ความปรารถนาดีให้กันมาตลอดอะค่ะฉะนั้นไม่ว่าในวันนี้มันจะอยู่ในสถานะไหนเบลว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เบลขออนุญาตถามถ้าเกิดว่า เขาจะ move on ไปก่อนตัวเรา เป็นยังไงเราโอเคไหมโอเค ค่ะก็ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าเบลอยากยืนยันคำเดิมว่าเบลมีแต่
ความปรารถนาดีให้กับพี่เขาค่ะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรเบลก็อยากให้พี่เขามีความสุขค่ะ ในตัวเบลเองตอนนี้มันสามารถ move on
ได้เลยนะคะพี่หรือว่ายังต้องเว้นระยะไปก่อนถึงจะแบบเปิดใจให้
สภาพจิตใจเราตอนนี้เป็นไง คือเออเราเรายังไม่ได้
คิดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเราอยาก
งานก็เยอะเนาะเราก็อยากแบบทุ่มเททำงานให้เต็มที่
ก็ดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่
แล้วคุณแม่กลับไปก่อน
ข้างพอไหมคะเรียน พูดถึงรักของคู่เรา
คือถ้าเป็นเอ่อในครอบครัวก็จะแชร์กันอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่คือท่าน
เล่าเรื่องให้ฟังนิดหน่อยค่ะแล้วก็เรื่องราวคือสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ายังไงบ้าง
ความรักมันมีได้หลายรูปแบบอะ เพื่อนพี่น้องครอบครัวก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับ อ่า ตอนนี้ตอนนี้สภาพ
ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เหมือนเหมือนครั้งนี้เนี่ยก็คือเหมือนตัวตัวตรงออกมาประกาศแล้วเราว่าเราโสดแล้วถ้าสมมติมีหนุ่มๆใครเขาแบบเข้า
ดีกว่าค่ะค่ะ โลกต้อง พอเลิก กลายเป็น

เราทำงานเราดูแลครอบครัวที่เป็น ที่ผ่านมาอะไรทำให้เราเข้มแข็งขนาดนี้ อืม มันด้วยมันมันเป็นเรื่องของความเข้าใจอะค่ะมันเข้าใจในในอิริยาบถ
เราตลอดมาอะไรเงี้ย ค่ะก็เราต้องขอขอบ
คุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนเบลมาตลอดนะคะ ก็เราเติบโตมาพร้อมๆกับพี่ๆนักข่าว แล้วก็แฟนๆทุกคนค่ะไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลนะคะเบลอยากจะออกมาบอกทุกคนตรงๆแบบนี้เสมอแล้วก็
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเข้าใจเบลค่ะแล้วก็คอยให้การสนับสนุนเบลมาตลอด